มาถึงไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเราเลย

หรือว่าสถานบันเทิงหรือว่าลานคอนเสิร์ตกันแน่

ภาคเอกชนคุณเปิดให้มีคนมาเล่นบอลในสนามย่าเทียมอะไรของคุณ
แต่สุดท้ายคืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย

โอ้โหแสงสีเสียงมาเต็มพลุก็มี
ใช่ค่ะนี่คือคนในงานเขาก็คงรื่นเริงแหละ

เพราะว่าชาวชุมชนย่านลาดพร้าวแปดสิบนะฮะ
ซอยนี้มีหมู่บ้านเยอะชุมชนใหญ่
ปรากฏว่าเสียงต้องดังแบบนี้
แล้วก็คนที่โพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะ

ร้องเรียนกรทมแล้วทุกครั้งที่มี
แต่ก็บอกว่าติดวันเสาร์วันอาทิตย์
ก็ไอ้นี่มันชอบจัดงานวันเสาร์อาทิตย์นี่นะ

สรุปว่าแจ้งความตำรวจมาสั่งให้จบ
พอตำรวจไปก็มีต่อจ้า

อยู่ในชุมชนควรเกรงใจคนอื่นไหม

คุณผู้ชมฮะไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ติดต่อสอบถามเจ้าของคลิปเพื่อถามพิกัดนะฮะ

และคลิปที่สามให้ทีมข่าวดูระบุข้อความบอกว่า

ส่วนมากจะจัดงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์เช้าถึงค่ำ
คุณผู้ชมโอ้โหเช้าถึงค่ำเลยเหรอ
ส่วนมากฮะจัดงานแบบนี้บางทีก็ดึกฮะ
แจ้งไปก็ไม่ใส่ใจอันนี้หมายถึงว่าแจ้งหน่วยงานนะ
ว่าจะแจ้งตำรวจแจ้งสำนักงานเขต

พื้นที่รับผิดชอบของสนวังทองหลาง
คุณคือเห็นแบบนี้แล้วไม่รู้นะว่า
ทางคนจัดเนี่ยเขาขออนุญาตแล้วไหม
นั่นสิฮะมันต้องใช้เสียงใช้เสียงอะไรเนี่ยนะ

ส่วนคลิปที่สามที่ผู้โพสต์ส่งมาให้ไทยรัฐทีวีของเรา
อันนี้เหมือนการจัดงานคอนเสิร์ตมาก
เลยเฮ้เฮ้อะไรแบบนี้คุณผู้ชมไป ดูกันนะฮะขอดูหน่อยค่ะ

โอ้โหคนในงานก็สนุกเต้นตามกันไป
คือถ้าอีกนิดนึงดิฉันกระโดดเต้นด้วยแล้วนะ
แต่ถ้าเป็นคนในชุมชนกระโดดเต้นไม่ไหว

เออนะฮะเนี่ยคลิปที่สามนี้นะฮะ
ผู้ร้องเรียนระบุโพสต์ระบุแคปชั่น

มีมาตลอดแจ้งไปก็แค่รับปากไปวัน
คุณยายที่บ้านนอนไม่ได้เลยค่ะสงสารคนแก่

คลิปที่ถูกโพสต์เหล่านี้มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมาก

สอนอไหนรับผิดชอบสำนักงานเขตไหนรับผิดชอบ
มีคอมเมนต์มาถามว่าเขารวมตัวกันทำไม
เจ้าของโพสต์เข้าไปตอบว่าสงสัยฉลองฟุตบอลมั้งคะ
แต่มีแบบนี้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เลย
เมื่อคืนวันอาทิตย์หนักมากไม่ได้นอนกันเลยทั้งบ้านเลยค่ะ
คอมเมนต์บอกว่าน่าจะเส้นใหญ่นะคะ
ทีนี้คุณผมโทรศัพท์เองเลยยกหูกริ้งกร้างไปสอบถาม

ผู้รับผิดชอบเขตท้องที่ตรงนี้ลาดพร้าวแปดสิบเนี่ยนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้นะแล้วก็แจ้งทีมข่าวแจ้งผมกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวกับผมขออนุญาตตรวจสอบโดยละเอียดก่อนนะครับท่านครับ
แจ้งสื่อกลับมาแบบนี้เพราะผมบอกไปว่า
ผู้ร้องเรียนเขาโพสต์แล้วก็แฮชแท็กถึงสื่อหลายช่องแล้วนะ
สำนักแล้วนะแฮชแท็กถึงคุณชัดชาติด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลไม่บอกว่าเป็นสื่อ

ผมบอกเลยว่าจากไทยรัฐนะครับพี่ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
ชาวบ้านชาวช่องเขาร้องเรียนมาบอกว่าตำรวจเข้าไปเขาก็ปิดทีนึง
แต่แป๊บนึงเดี๋ยวก็เปิดใหม่เดี๋ยวก็เล่นคอนเสิร์ตกันใหม่นะฮะ
แล้วก็ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเราขอตรวจสอบก่อน
พร้อมที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนทุกคำถามเลย
รวมถึงจะจัดการเรื่องนี้อย่างเข้มงวดเลยนะครับ
ตอนนี้ทางสอนอยังไม่โทรกลับมากำลังตรวจสอบอยู่มั้ง
ถ้าสมมุติเกิดระหว่างอ่านข่าวนะอ่านข่าวไหนแล้วเขาโทรมานะ
คุณเอาข่าวนั้นให้ดิฉันอ่านแล้วคุณไปรับโทรศัพท์เลย
ฉันอยากรู้ หรือไม่ผมเปิดเสียงให้คุณผู้ชมฟังเลยไหม

เผื่อว่าตอนนี้สอนอวังทองหลังจะดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่

สำนักงานเขตด้วยนะของกรุงเทพมหานครนะฮะ